เธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าหญิงแห่งคลองแสนแสบ
เพราะว่าเธอใช้เรือเป็นประจำเลยในการเดินทางนะคะ
แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งถูกผู้ชายมาลวนลาม
ด้วยการจับเธอเนี่ยล็อกเข้ากับบริเวณมันเป็นกรงเหล็กอยู่ริมคลองอะ
กอดเข้าไปด้านหลังเธอบอกเธอโชคดีมากกว่านั้นดิ้นจนหลุด
พอหลุดแล้วผู้ชายคนนั้นยังแอบพูดแก้เกอร์ด้วยนะ
บอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมตะโกนดังให้คนอื่นได้เห็นนะคะ
แต่บอกเธอบอกว่าสิ่งที่เจ็บใจคือวันนั้นมีคนเห็นแต่มองเฉย
ไม่ได้มาช่วย ไม่มีคนช่วยเลยนะคะเนี่ยค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท่าเรือคลองแสนแสบซอยรามคำแหงสี่
ใครที่ใช้ท่าเรือนี้บ่อยนะคะฟังข่าวนี้นะคะ
จะได้ถ้าเจอเหตุการณ์คนถูกลวนลามอีกจะได้ช่วยกันนะคะ
เธอโพสต์เรื่องราวมีภาพด้วยมีข้อความด้วยนะคะบอกว่า
ทำไมถึงต้องโดนลวนลามบ่อยมากถ้าโดนข่มขืนคือครบแล้วจริง
เบื่อแล้วไม่สนุกมากไม่เคยชินไม่เคยชอบ
เราเป็นคนที่ใช้เรือบ่อยมากจนอีกนิดเดียวจะเป็นเจ้าหญิงคลองแสนแสบอยู่แล้ว
มีอารมณ์ติดตลกสักนิดนึงนะคือยืนยันว่าเป็นคนใช้บ่อยจริงนะคะ
ลวนลามอยู่ตรงบันไดขึ้นท่าเรือรู้สึกเหมือนมีคนเดินตาม
แล้วทำเป็นเข้ามาถามทางจะไปประตูใหญ่ลุมพินีไปทางไหน
แกล้งมาจับก้นแล้วก็บอกขอโทษ
ตัวเองพยายามจะรีบหนีแต่ถูกดักทางไว้ล็อกตัวเข้ากับราวเหล็ก
เอาตัวมาแนบด้วยใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
พยายามตะโกนให้คนบนสะพานช่วยทุกคนมองแล้วเดินผ่านไป
ใจร้ายมากพอหลุดออกมาชายคนนี้ตะโกนแก้เกอร์บอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เพื่อให้คนรอบข้างเห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
ขอบคุณตัวเองที่รอดมาได้แต่เธอมีข้อมูลแบบนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอวิ่งวนอยู่สองสอนอ
เพราะพื้นที่ตรงนี้ที่มันเกิดเหตุมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนอีกแล้ว
บอกมันกลายเป็นความรู้ใหม่สำหรับเธอนะคะ
บอกเป็นเขตพื้นที่ทับซ้อนระหว่างโรงพักหัวหมากกับโรงพักวังทองหลาง
ตอนนี้เธอก็เลยแก้ปัญหาด้วยการแจ้งความไว้ทั้งสองที่แล้วกันอืม
ไม่รู้ว่าสอนอไหนพื้นที่ไหน รับผิดชอบกัน